คุณผู้ชมไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่
เป็นสะพานไม้ข้ามแม่น้ำชีที่จังหวัดมหาสารคาม
ซึ่งชาวบ้านเขารวมใจกันสร้างขึ้นมาค่ะ
สะพานอนุสรมหาสารคาม หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี

นายภูสิทธิ์สมจิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานฝ่ายคาราวาสพระเทพสิทธาจารย์
เจ้าคณะจังหวัดมหาสารคามนำประชาชนและก็นักท่องเที่ยว
ร่วมพิธีเปิดสะพานแห่งนี้นะคะหรือที่นักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวบ้าน
เรียกกันว่าสะพานไม้วัดเกาะเกิ้งนั่นเองนะคะ
สร้างขึ้นพื้นที่เชื่อมต่อวัดป่าอศิรวาทเกาะเกิ้ง
มีความยาวหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเมตรค่ะ
ในอดีตชาวบ้านจะใช้เรือในการเดินทางนะคะซึ่งไม่สะดวกแล้วก็มีอันตรายด้วย
สงฆ์ในวัดก็เลยร่วมกับชาวบ้านและก็นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม วิทยาลัยเทคนิค และมูลนิธิต่างๆ สร้างขึ้นมาค่ะ
โดยไม้ที่นำมาสร้างส่วนใหญ่ก็มีคนบริจาคมานะคะ แล้วก็มีการบูรณะซ่อมแซมจนสวยงามแข็งแรง
เพื่อรองรับผู้ที่จะมาทำบุญแล้วก็ปฏิบัติธรรมที่วัดแห่งนี้
ต่อมาพุทธศาสนิกชนรวมไปถึงนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไปเป็นจำนวนมาก
ตอนนี้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่แล้วนะคะ
ดูจากบริเวณรอบแล้วเป็นป่าสวยงามเขียวขจี
และผ่านน้ำด้วยช่วงเช้าและอากาศเย็นแบบนี้ที่ภาค อีสานครับ